ก็ยังคงมีหลายพื้นที่แล้วก็หลายหน่วยงานรวมถึงหลายคนด้วย
นำเอาศาสตร์ของพระราชาไปปรับใช้ทั้งเรื่องของการบริหารจัดการงาน
เรื่องของการดำเนินชีวิตจนชีวิตมีความสุข
พาคุณผู้ชมไปดูแต่ละที่กันเลยนะคะ
ที่แรกเป็นที่จังหวัดกาลสินนะคะ
ชาวไร่อ้อยเขาก็หันมายึดศาสตร์พระราชาดำเนินชีวิตกันอย่างมั่นคงค่ะ
โดยมีการแบ่งพื้นที่ขุดสระเก็บกักน้ำภายในสวนเกษตรพอเพียง
ของนายไกรสอนตานเลิศวัยห้าสิบเก้าปี
เกษตรกรชาวไร่อ้อยในอำเภอจังหวัดกาลสิน
ก็ถือว่าเป็นไปตามหลักการทำเกษตรทฤษฎีใหม่
ซึ่งจะช่วยเพิ่มความสะดวกในการนำน้ำไปใช้ให้เกิดประโยชน์
โดยนำน้ำไปรดน้ำต้นไม้ที่ปลูกไว้โดยรอบ
ส่วนในสระน้ำก็เลี้ยงปลานินเพื่อเป็นแหล่งอาหารค่ะ
นอกจากนี้บริเวณขอบสระจะปลูกพืชผักสวนครัวและไม้ผล
เน้นการปลูกทุกอย่างที่กินและกินทุกอย่างที่ปลูก
รวมถึงยังมีการสร้างคอกสัตว์แบบง่ายๆเพื่อเลี้ยงสัตว์อย่างเป็ดไก่หมู
และในช่วงที่เกิดภาวะฝนทิ้งช่วงก็สามารถอาศัยน้ำจากสระนี้ที่เก็บสำรองเอาไว้
มาใช้เพาะปลูกกล้าหรือว่าหล่อเลี้ยงต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ได้อีกด้วยค่ะ
นายไกรสอนบอกว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้
ที่ได้ดำเนินรอยตามในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ
ซึ่งช่วยให้เขาดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขมีรายได้ตลอดทั้งปี
และสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างไม่เดือดร้อนค่ะ
ส่วนที่โรงเรียนบ้านหนองย่าปล่อง อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์
ก็ได้ยึดถือปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
และพึ่งพาตนเองมานานกว่าสิบปีแล้ว
ทั้งการปลูกพืชผักผลไม้เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ไข่
เพื่อนำมาผลิตนำมาประกอบเป็นอาหารกลางวัน
สำหรับเด็กก็ให้การรู้จักเก็บออมค่ะ
ทำให้ปัจจุบันเด็กนักเรียนมียอดเงินออม

นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังนำวัสดุเหลือใช้ในโรงเรียน
ไม่ว่าจะเป็นตาข่ายฟุตบอลเศษเหล็กเก่า
ประยุกต์ค่ะเป็นค้างสำหรับปลูกผัก
ไม่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาวถั่วแปบบวบผักไม้เลื้อยผักชนิดอื่นด้วย

แล้วก็มีการปลูกมีการเลี้ยงหมูด้วยค่ะ
แล้วก็ทำมูลไปทำเป็นปุ๋ยหมักผสมกับใบไม้และย่าแห้งด้วยนะคะ
ที่โรงเรียนเดินตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงก็ได้ปลูกผักเลี้ยงสัตว์เนี่ยครับ
แล้วก็ได้ทำปุ๋ยหมักใช้เองโดยไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยเคมี แต่ปุ๋ยเคมีอาจจะใช้บ้างเป็นบางครั้งครับ ก็จะเอานำไปบอกต่อในชุมชน
ครับ อืม ให้ให้เขาได้ทำต่อยังไงไม่ต้องซื้อกินอะไรใช่ไหม อืมอย่างเช่นทำอะไรได้บ้างอะ ครับ โดย ปลูกผักกินเองครับ แล้วก็เลี้ยงสัตว์ไว้ กินบ้างขายบ้างครับ
สำหรับโรงเรียนหนองย่าปล่องแห่งนี้นะคะ

แต่ที่สร้างความภาคภูมิใจและเป็นเกียรติประวัติแก่โรงเรียน
ก็คือได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทานสองปีซ้อน
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และปี
ซึ่งรางวัลนี้เกิดขึ้นจากน้ำพระทัยอันเปี่ยม
ด้วยพระเมตตาของในหลวงราชการที่เก้า
เป็นรางวัลสูงสุดของทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะ